เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงข่าวนี้

จริงก่อนหน้านี้เขาอยากตายมาก่อนนะ

แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่า

หรือว่าไม่อยากจะตายแล้ว
นะครับเพราะว่าเมา
เมาแล้วตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
ฟังตอนนี้เหมือนจะไม่รอดใช่ไหม

เช้าของเมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองชัยนาธครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำ

ใช่ที่แพรริมน้ำแม่น้ำเจ้าพญา

มใหญ่เลยที่เกิดเหตุเจอขวดเหล้าอย่างที่ดอมบอกแล้ว

มาขึ้นบนแพร่เนี่ยครับ
มีเสียงเคาะอยู่ใต้แพร่แล้วมีเสียงหายใจเหนื่อยหอบด้วยนะ

เอาล่ะคนแน่แล้วไม่ใช่ผีแน่ก็ว่าแสก
เจาะเลยครับเอาเครื่องตัดทางเจาะเจาะตัดเหล็กบนแพร่
แล้วพาตัวในกรนัดผู้ทออายุสามสิบเอ็ดขึ้นมา

อยู่ข้างล่างใต้น้ำเมาและสภาพเกร็งไปหมด
แขนขาท้องคือเป็นตะคิวอะ

รีบประถมพยาบาลแล้วส่งโรงพยาบาลก่อน

ดูดูจังหวะนี้นะมันบีบหัวใจจริง
โอ้โหขาอ่อนมาเลยอะ

เฮ้ยเราเอออัดแล้ว
เจอแล้วนะครับ

มาที่สาราแล้วก็รินเหล้าดื่ม

สักพักได้ยินเสียงตู้มหันไปอ้าวเห็นนายกรนั้นเนี่ย
เกาะอยู่ที่ราวเหล็กแล้วก็เรียกให้คนช่วย
คนยังไม่ทันมาจมน้ำหายไปนะครับ
ขณะที่นางสาวสายทองอายุสี่สิบสี่เล่าบอกว่า
นายกรนัทเนี่ยคบหากับเธอมาปีกว่า
นี่ครับท่านนี้ปีกว่ามีปากเสียงกันบ่อย

กรนัดเนี่ยดื่มเหล้าแล้วก็ออกไปแถวแพรริมน้ำที่วัด
มารู้ตัวอีกทีหลังเกิดเหตุนะว่าตกน้ำไปแล้ว
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องช่อโกงอ้าวมันเกี่ยวอะไรอะ

ปีก่อนกรนัทเนี่ยนะได้ทุกขลาบ
มีเงินโอนผิดเข้ามาหาเขาหนึ่งล้านบาท
เออโอ้คุณผู้ชมดูเรื่องราวของคนคนนี้
ผิดเข้ามาหาเขาหนึ่งล้านบาทไม่คืนเขาเอาไปใช้จนหมด
เขามาทวงมาถามว่าเป็นคดีขึ้นลงขึ้นศาลกันดิ
แล้วคงเครียดนะคราวนี้คงเครียด

คือเขาคิดสั้นฆ่าตัวตายมาก่อนหน้านี้แล้ว

ใช่เพราะว่าเครียดเรื่องเอาเงินเขาไปใช้นี่แหละ

แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจงใจฆ่าตัวตาย

โอ้โหรอดมาได้นะครับ
ต้องเตือนเลยนะคุณผู้ชมคือเวลาคนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
มันจะน้ำมันจะออกจากร่างกายเยอะ

แล้วแปลกนะแล้วคนเมาชอบเล่นน้ำ

พอดื่มเหล้าเข้าไปดื่มแอลกอฮอลเข้าไป

ค่ะนะคะเป็นเรื่องที่เตือนกันด้วยนะคะ